คุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยนะคะไปดูความคืบหน้ากรณีที่
มีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะถูกฆ่าตายในห้องเช่า
ทีนี้เนี่ยตำรวจเขาก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งสืบทราบว่า
คนที่ลงมือฆ่าผู้ชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้เป็นแฟนกันแล้วก็เป็นสาวประเภทสองนะคะ
ซึ่งสาวประเภทสองคนนี้ชื่อว่าน้องมายเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
จนแล้วจนรอดค่ะตำรวจเมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็น
เป็นตำรวจจากกองปราบนะคะไปรวบตัวน้องมายสาวประเภทสอง
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคือ เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แล้วเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจับกลุ่มได้
หลบหนีมาอยู่ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิไปดูการทำงานของตำรวจหน่อยค่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมน้องมายนะคะ
ชื่อจริงก็คือนายทันพิชาอายุยี่สิบแปดปี
เป็นผู้ต้องหา ตามหมายจับศาลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ

ห้องเช่าที่อนุสวรีชัยสมรภูมิใจกลางกรุงเทพมหานครนะคะ
แล้วนี่ค่ะนำตัวไปที่กองปราบนะคะ
รวบตัวไปที่กองปราบไปสอบปากคำต่อค่ะ

แล้วก็สอบถามว่าเอ๊ะฆ่าจริงหรือเปล่าฆ่าแฟนนุ่มจริงหรือเปล่า
ฆ่าทำไมเหตุผลมูลเหตุจูงใจเพราะอะไร
น้องมายไม่ยอมตอบข้อสักถามใดของผู้สื่อข่าวนะคะ
เดินเข้ากองปราบด้วยสีหน้าเรียบเฉยแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมคดีนี้มันเกิดขึ้น
จริงตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่ดิฉันบอกว่า
ไปที่จังหวัดขอนแก่นเพราะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
มีคนไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเปี๊ยกอายุยี่สิบเจ็ดปี
ชื่อจริงก็คือนายมานพเป็นแฟนหนุ่มของน้องมายคนนี้แหละค่ะ
สองคนนี้คบหาดูใจกันมาเจ็ดปีแล้วนะ
แล้วอยู่ในช่วงที่กำลังจะเลิกรากันแต่ปรากฏว่าเปี๊ยกเนี่ย
ถูกน้องมายแทงหลายแผลจนกระทั่งเสียชีวิตภายในห้องเช่าตัวเมืองขอนแก่น
แถวถนนโพธิศาลน่ะนะคะหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บน้องมายค่ะ
อันนี้เป็นคำบอกเล่านะคะแล้วก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นบอกว่าน้องมายถือถุงดำคาดว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดของผู้ตาย
ที่อยู่ในถุงนั้นนะคะนี่นี่กล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
เอาถุงดำไปโยนทิ้งบริเวณริมถนนทางเลี่ยงเมือง
แล้วไปขึ้นรถตู้โดยสารที่บขศ ตอนที่ไปซื้อตั๋ว
ขึ้นรถตู้เนี่ยชื่อปลอมนะคะใช้ชื่อปลอมเป็นผู้หญิง
คำนางหน้าเป็นนางสาวเดินทางจากขอนแก่นไปที่จังหวัดกาลสินค่ะ
น้องมายเธอไปกบดานที่จังหวัดกาลสินอยู่พักหนึ่ง
จนในกระทั่งที่สุดเนี่ยตำรวจเขาได้เบาะแส
น้องมายเดินทางต่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่ขึ้นเหนือแล้วนะคะ
ก่อนที่จะเดินทางย้อนกลับมากรุงเทพมหานครนี่นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
ถุงดำเอาไปโยนทิ้งข้างในคาดว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าของผู้ตายที่เปื้อนเลือด
ครับ แล้วสุดท้ายค่ะย้อนกลับเข้ามาในกรุงเทพ
ไปนอนอยู่ในห้างแห่งหนึ่งพอข่าวเริ่มเงียบเอาล่ะเริ่มชะล่าใจ
น้องมายก็เลยไปเช่าห้องพักย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิ
จนถูกตำรวจเข้าจับกลุ่มในที่สุดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ
เบื้องต้นน้องมายยังคงให้การปฏิเสธเสียงแข็งนะคะบอกว่า
ไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าเปี๊ยกหรือแฟนนุ่มของตัวเอง
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำนะคะแล้วเห็นบอกว่า
จะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้ก่อนที่จะส่งตัวผู้ต้องหาให้กับ
ทางตำรวจสพเมืองขอนแก่นซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ
ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ